เหตุการณ์นี้หน่อยชะตากรรมของเด็กชายคนหนึ่งครับทุกผู้ชมครับ
อายุเพียงแค่แปดขวบ น้องเสียชีวิตนะฮะเสียชีวิตเพราะถูกพ่อเลี้ยงเนี่ย ค่ะ
เวลาเมาแล้วชอบเขี้ยนตี อืม ตีจนช้ำทั้งตัว ตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
บังคับให้น้องคนนี้ให้ลูกเลี้ยงของตัวเองเนี่ยกินปัสสาวะกินชี
ทรมานต่างนานาสุดท้ายเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือน้องอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะฮะคุณแม่เนี่ยตอนที่ลูกชายเนี่ยบาดเจ็บหนักเลยเนี่ย
รีบพามาโรงพยาบาลหนองแคร์ที่สระบุรีแต่ไม่ทันเด็กเสียชีวิตนะครับ
แล้วเจ้าหน้าที่มาดูเนี่ยโอ้โห คือดูแผลเนี่ย
มันเป็นลักษณะแบบที่ข้อมือที่แขนเนี่ยมันเหมือนสายเคเบิ้ลอะฟาดอะ โห
รัดน่ะนะคือมันเขียวช้ำไปหมดนะครับสมมุติว่าชื่อน้องบีก็แล้วกันนะ
เด็กชายบีนะครับอายุแปดปีนะครับทุกผู้ชมครับ
คนที่ทำร้ายชื่อว่านายวิรัตแซ่เฮ้งอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นพ่อเลี้ยงของเด็ก
นี่คือสภาพบาดแผลต่างต่างตามร่างกายนะครับคือคุณแม่เนี่ยเห็นลูกชายถูกทำร้ายเจ็บหนัก
รีบพามาโรงพยาบาลแต่ไม่ทันนะครับเสียชีวิต ส่วนนี้คือคนที่ก่อเหตุนะฮะ
นายวิรัติแซ่เฮ้งอายุสามสิบเจ็ด ค่ะแต่ว่าตำรวจเองบอกว่าไม่ใช่คุยเฉพาะพ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุนะ ครับ
แม่เด็กล่ะทำไมปล่อยให้พ่อเลี้ยงก่อเหตุขนาดนี้ อืม ใช่เนี่ยมันก็ต้องขยายผลต่อเนี่ยแหละ
เพราะว่าโอ้โหมาตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าน้องต้องมาเสียชีวิตอย่างนี้
สพนแคร์ได้ไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลนะครับหลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีเด็กถูกทำร้ายร่างกายและเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ตอนนี้ศพก็ถูกส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนนะครับเพื่อดูเรื่องของร่องรอยบาดแผลต่างแล้วก็สาเหตุอย่างละเอียดนะครับ
วันนี้ชุดสืบสวนของสพนแคร์แล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานที่สระบุรีไปที่บ้านของเด็ก
เป็นทาวน์ฮาวส์ชั้นเดียวในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลตะบลหนองแคนะครับ
ท่านผู้ชมฮะหลักฐานต่างที่บ้านเนี่ยไปเจอสายเคเบิลไท ที่ใช้รัดตัวเด็กอะ นี่ฮะ
ลักษณะถูกตัดขาดด้วยนะอยู่หนึ่งเส้น มีขวดใส่ปัสสาวะอยู่หนึ่งขวด ถูกทิ้งอยู่ในบ้าน
นี่เป็นหลักฐานที่เจอนะวันนี้นะครับที่ไปตรวจสอบนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสถิตสังประภัยภูมิกับการสพนแคร์บอกว่าจากการสอบสวนพยานแวดล้อม
ทำให้ทราบว่านายวิรัติที่เป็นพ่อเลี้ยงของเด็กทำร้ายลูกเลี้ยงเป็นประจำ
เมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆสิบเก้าตุลาคมนายวิรัตเนี่ยดื่มเหล้าจนเมาอีก แล้วก็จับลูกเลี้ยงก็คือน้องบีมัดด้วยสายรัดเคเบิลไท แล้วโยงด้วยสายไฟไว้กับขื่อบ้าน
โอ้โหอะไรเนี่ย แล้วเคี่ยนตีด้วยสายไฟอีกหลายครั้ง แล้วก็มัดโยงเอาไว้อย่างนั้นไม่ยอมปล่อยเด็กลงมา
แล้วนายวิรัตเนี่ย เข้านอนไปเลยนะฮะ เมื่อคืนนี้เข้านอนไปเลยนะครับตื่นมาตอนเที่ยงคืนนะ
น้องบีเนี่ย หลับไปในสภาพยืนแล้วก็ถูกรัดกับขื่อไว้อย่างนั้นเพราะว่าเจ็บแล้วก็อ่อนเพลียมาก
แต่นายวิรัตก็ไม่ได้สงสารลูกเลี้ยง บังคับให้เด็กเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วก็ปัสสาวะใส่ขวดแล้วให้ดื่มปัสสาวะตัวเอง
แล้วก็ทำร้ายซ้ำอีกเตะซ้ำตามร่างกายอีกหลายครั้งจนน้องเนี่ยแน่นิ่งไปแล้วถึงแก้มัดแล้วอุ้มไปในห้องน้ำ
พยายามเขย่าเพื่อจะปลุกให้ฟื้นแต่สุดท้ายเด็กไม่ตอบสนองอะไรแล้ว ก็เลยอุ้มเด็กเข้าไปในห้องนอนเพื่อให้แม่ของเด็กนะแม่แท้ๆของเด็กอะนะส่วนตัวเองเนี่ยเป็นสามีใหม่เป็นพ่อเลี้ยง
นี่ครับ แม่ชี้สายไฟสายเคเบิลไทที่สามีใหม่ตัวเองใช้ทำร้ายลูกตัวเองอะ คือพออุ้มน้องบีเข้าไปในห้องเนี่ยแม่ของน้องบีเห็นสภาพลูกชายก็ถามว่าทำไมทำลูกแบบนี้ นะแล้วก็ช่วยกันพาตัวส่งโรงพยาบาลไปถึงเนี่ยแพทย์พยายาค่ะ มช่วยปั๊มหัวใจน้องบีแต่ไม่ทันนะครับเสียชีวิต
นายวิรัตเนี่ยฉวยจังหวะตรงนั้นชุลมุนวุ่นวายตรงโรงพยาบาลตรงนี้ที่เด็กเสียชีวิตเนี่ย ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านนะ แล้วก็เก็บเสื้อผ้าแล้วก็ขี่รถหลบหนีไป
คำถามก็เหมือนที่คุณเขมสอนบอก โอ้โหคือถ้าฟังรูปการของคดีลักษณะแบบนี้เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่เย็นๆค่ำ ๆทั้งตีทั้งรัดจับมัดไว้กับคือ เที่ยงคืนปลุกมาทำร้ายเด็กซ้ำอีก ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ไม่ได้ยินอะไรเลยเหรอคะคุณแม่อยู่ไหนในช่วงเวลาที่มันเกิดเรื่องอะ
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวให้ตำรวจเขาขยายผลต่อกันแล้วกัน
ท่านผู้ชมครับวันนี้ตำรวจนำตัวแม่เด็กนะฮะแม่เด็กอายุสามสิบสามนะครับนำไปสอบสวน ว่าทำไมเออปล่อยให้สามีใหม่เนี่ยทำร้ายลูกชายแบบเป็นประจำจนถึงขั้นหนักข้อมากอะเมื่อวานอะทำไมไม่ห้ามเลย
เธออ้างว่าที่นายวิรัตทุบตีลูกชายเพราะลูกชายไม่อ่านหนังสือไม่เรียนออนไลน์ ไม่ห้ามเพราะว่ากลัวกลัวว่าถ้าไปห้ามเนี่ยเดี๋ยวลูกจะโดนหนักขึ้น

แล้วก่อนหน้านี้ที่อยู่กินกันมาสิบกว่าเดือน

ไม่เคยมีทีท่าดุร้ายเลยสามีคนนี้
ลูกสาวคนโตของเธออายุสิบหกปี
ก็ไม่เห็นถูกสามีของเธอเนี่ย
ดุด่าหรือว่าทำร้ายเลยนะ
เธอบอกว่าสามีของเธอเนี่ย
ก็แค่อยากอบรมสั่งสอนลูกชายคนเล็กวัยแปดขวบ

บ้างนั่นมากแต่เมื่อคืนคือ
ไม่รู้ อยู่ดีเขาเข้ามาเรียก
เราก็ตกใจก็ถามว่าทำอะไร

เขาตีเราก็ไปอาบ
นั้น แล้วเราออกมาเราก็ไม่

ห้องเลย ให้ดื่มปัสสาวะตัวเองด้วยแม่เห็นไหมตอนนั้น ตอนดื่มไม่เห็นค่ะแต่
เขาพูดเขาก็พูดให้ได้ยินหมด พูดว่ายังไงคะแม่ ก่อนที่จะถูกทำร้ายจะมัดมือและเฆี่ยนเนี่ยน้องทำอะไรคะน้องไม่อ่านหนังสือหรือน้องอะไร น้องไม่อ่าน

เราโกรธเราแค้นเขาไหมคะตอนนี้ ตอนนี้เสียใจ โทษตัวเอง ที่ผ่านมาทำอะไรไม่ได้
ไม่โยนความผิดให้ใครหรอกค่ะโทษตัวเองนี่แหละ
ท่านผู้ชมส่งข้อความมาพูดคุยกันเยอะเหลือเกิน

ก็คงไม่ต้องบรรยายหรืออธิบายอะไรมาก
ใช่ค่ะเพราะว่าก็ไม่มีข้ออ้างใดหรือเหตุผลใดที่จะฟังขึ้นเลยนะคะ
กับการก่อเหตุของพ่อเลี้ยงที่ทำให้เด็กผู้ชายวัยแค่แปดขวบเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เห็นสภาพแล้วยิ่งสงสารสงสารจริงนะฮะ

คือสงสารจับใจเลยครับท่านผู้ชมครับ
เด็กต้องทรมานขนาดไหน แล้วไม่ใช่ครั้งแรกเมื่อวานนะฮะ

วันนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่สระบุรีเนี่ย
วันนี้ก็ต้อง จัดนักจิตวิทยาแล้วก็เจ้าหน้าที่มาดูแลเรื่องของสภาพจิตใจในฝ่ายแม่เด็กแล้วก็ครอบครัวด้วยนะฮะ
ส่วนที่ว่าจะขยายผลอะไรยังไงก็ว่ากันมาอีกทางนึงนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องมาดูแลกันก่อน
คือแม่เด็กเนี่ยเขามีลูกสองคนก็คือน้องบีที่เสียชีวิตวัยแปดขวบกับลูกสาวอายุสิบกว่าขวบ
แต่น้องบีกับพี่สาวเนี่ยก็เป็นลูกคนละพ่อนะ และก็ไม่ใช่ลูกของนายวิรัตที่ก่อเหตุนี้ทั้งคู่นะฮะ
นายวิรัตินี่เป็นสามีอีกคนนึงสามีคนล่าสุดคนที่สามนะครับ
บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านเช่านะครับแม่ของเด็กเพิ่งมาเช่าได้หกเจ็ดเดือนนะครับ
แล้วก็รับลูกชายกับลูกสาวมาอยู่ด้วยแค่ประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้นก่อนหน้านี้ก็อยู่กับนายวิรัตสามีใหม่แค่สองคน
เพื่อนบ้านบอกว่าตั้งแต่เด็กมาอยู่เนี่ยได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่เป็นประจำเหมือนกัน
ทีแรกคิดว่าเออ เด็กเขาทะเลาะกันมั้งพี่น้องทะเลาะกันนะ
เพราะว่าครอบครัวนี้เขาก็ไม่ได้สูงสิงอะไรกับชาวบ้านมากนักนะครับ
เด็กสองคนก็จะอยู่ในบ้านตลอดนะเพราะว่าเวลาพ่อกับแม่ไปไหนเนี่ยจะล็อกประตูบ้านเอาไว้
เมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุก็ไม่ได้ยินเสียงหรือว่าไม่ได้เห็นอะไรผิดสังเกตนะฮะ
รู้ข่าวอีกทีก็คือเนี่ยฮะมันก็เกิดเรื่องเกิดราวขนาดนี้แล้ว
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะสองวันหนูก็ส่วนมากที่ได้ยินเสียงทะเลาะกันหรือเสียงร้องไห้อะไรเงี้ยจะเป็นเสียงตอนกลางวันเนี่ยช่วงบ่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่เด็กก็เคยเห็นแม่ใหม่ๆอะเคยเห็นอยู่นะ นั่งเล่นแต่เดือนกว่าแล้วที่ไม่เห็นเด็กเลยเขาไม่ให้ออกมาเลยมันเป็นประตูเหล็กใช่ไหมเด็กก็เล่นอยู่งั้นนะเกือบทุกวันนะเมื่อก่อนเนี่ยพักหลังไม่เลยไม่เห็นเลย
วันนี้ทางครอบครัวได้รับศพของน้องบีมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่วัดหนองพระบางนะครับนี่ฮะเราได้ไปเจอคุณยาย
คุณยายนี่โศกเศร้าเสียใจมาก ยายนี่ร้องไห้เลยบอกว่าลูกเขยคนนี้เนี่ยนะ
นายวิรัติคนก่อเหตุเนี่ยมาอยู่กินกับลูกสาวได้เกือบปี
เดือนที่แล้วลูกสาวมารับหลานสองคนไปอยู่ด้วย
ปกติน้องบีที่เสียชีวิตเนี่ยจะอยู่กับยายตลอด
แล้วตลอดเวลาที่ไปอยู่กับแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงเนี่ย
หลานชายบอกยายว่าถูกตีตลอดทำอะไรไม่ถูกใจโดนแล้ว
โดนตีมั่งโดนทำโทษโดนทำร้ายร่างกายตลอด
อย่างเช่นอ้าว หาก อ่านหนังสือหาหนังสือไม่ได้ไม่อ่านหนังสืออะไรพวกนี้
ให้อดข้าวก็มี นอกจากทำร้ายให้อดข้าวก็มี
ยายบอกว่าไม่คิดว่าสุดท้ายเนี่ยหลานจะถูกทำร้ายหนักถึงขั้นเสียชีวิต
แล้วยายเนี่ยบอกว่าลูกเขยเนี่ยคนนี้เนี่ยนะ
เวลาดื่มเหล้าเข้าไปเนี่ยโอ้โห จะแบบ ทำตัวแบบ เกรี้ยวกราดนะ
กลางแบบโมโหร้ายอยากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวมาดำเนินคดีให้ได้
เขาบอกเขารู้แต่เขาบอกว่าให้เขาสั่งสอนดีแล้วก็พูดอย่างนี้
บอกไม่ใช่ไม่ใช่สั่งสอนมันทรมาน
มันทรมานก็เยอะคือใจ

อยู่กับฉันไม่เคย เคยรู้เคยด่าจะคิดอะไรทั้งไหน ไปอยู่กับแม่เขาไม่เท่าไหร่เลยเนี่ยหลานจะตายเนี่ยพี่บอกอะไรเขาก็ทำตามทุกอย่างทำไมทำทุกขนาดนี้
ของแม่ทำร้าย ถามลูกสาวลูกสาวบอกอ๋อให้เขาสั่งสอนก็ดีแล้ว อืม
ยายบอกอย่างนี้มันไม่ใช่สั่งสอนแล้วมันนี่มันทรมานแล้ว
ค่ะไม่น่าจะปล่อยให้ลูกอายุแค่แปดขวบโดนทำร้ายบ่อยนะคะ
จนสุดท้ายก็เด็กเสียชีวิตอะ วันนี้คุณครูประจำชั้นของน้องบี
ทราบข่าวก็มาแสดงความเสียใจมาเคารพศพของลูกศิษย์นะครับ
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะชาปนกิจศพวันเสาร์นี้นะฮะ
ล่าสุดภูมิกับการสพนแคร์บอกว่าตอนนี้จับตัวนายอ่า
คนก่อเหตุได้แล้วนะฮะนายวิรัตินะครับท่านผู้ชมครับ
จับตัวได้แล้วนะครับไปจับได้ที่นู่นฮะ
กุยบุรีประจวบคิริขันนายวิรัตแซ่เฮ้งอายุสามสิบเจ็ดปี
พร้อมกับจักรยานยนต์ที่ขี่หนีไปกำลังนำตัวกลับมาที่หนองแคร์นะครับ
เพื่อดำเนินคดีนะฮะแต่ว่าได้ตัวเรียบร้อยแล้วอืม
เมื่อวานนี้ช่วงชุลมุนวุ่นวายที่โรงพยาบาลเนี่ยหนีเลย
กลับบ้านเก็บเสื้อพ่งเสื้อผ้าขี่รถจักรยานยนต์หนีไปถึงนู่น
กุยบุรีประจวบคิริขัน โอ้โห คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากจริง
สงสารเด็กมากนะคะสงสารมาก